มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ยังตามไม่เจอเลย
กระบะพลิกอัพคันนี้ขับชนตำรวจ
แล้วก็ทำให้ดาบตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เสียชีวิตเลยนะคะ

เมื่อช่วงสองทุ่มของวันจันทร์ที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องไปดูกล้องวงจรปิดเลย
ไปไล่ล่าตามหากระบะที่ขับชนแล้วหนีนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเป็นรถพลิกอัพ
ไปชนดาบตำรวจยุทธการรัศมีจันทรางอายุ สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรสารพี
ปฏิบัติหน้าที่ประจำที่ตู้ยามท่ามะโอที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นที่ถนนสายแม่ริมเสมิง
อยู่ตรงจุดปากทางขึ้นม่อนแจ่มค่ะ
เพราะดาบตำรวจท่านนี้เดินทางไปช่วยราชการ

พอหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจถวายความปลอดภัยแล้ว
ก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาที่ที่ตั้งมาตามถนนปกติ
แล้วระหว่างนั้นถูกรถพลิกอัพขับมาด้วยความเร็ว
สวนทางมาพุ่งชนอย่างจังเลยนะคะ
จนทำให้ดาบตำรวจยุทธการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วกระบะคันนั้นคุณผู้ชมไม่หยุดช่วยเหลืออะไรเลย
ขับต่อไปเลยค่ะคือหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอเสมิง
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามหาต่อ
ว่ากระบะคันนี้คือใครต้องมาดำเนินคดี
และทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะคะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ก็สั่งเลยว่าให้ดูแลสภาพจิตใจของภรรยา
แล้วก็บุตรของดาบตำรวจยุทธการอย่างดีที่สุด
รวมถึงจะต้องดูแลเรื่องของสวัสดิการสิทธิประโยชน์
ให้กับครอบครัวของดาบตำรวจยุทธการด้วย
เพราะว่าเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงให้จัดการพิธีศพให้เรียบร้อยแล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยนะคะ
และนี่ค่ะคือบรรยากาศที่วัดพระนอนหนองพึ่ง
ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของดาบตำรวจยุทธการ
มีผู้บังคับบัญชาค่ะมอบเงินช่วยเหลือ
พร้อมเงินสวัสดิการข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เตรียมที่จะเสนอความชอบพิเศษ
พิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน สาม ชั้น จากอุบัติเหตุนะคะ
เลื่อนชั้นยศสามชั้นยศจากดาบตำรวจเป็นร้อยตำรวจเอกค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรื่องของการไล่ล่าติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ขับรถพลิกอัพมีการตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท
สำหรับใครที่สามารถแจ้งเบาะแสได้
คุณผู้ชมแคปหน้าจอตอนนี้เลยนะคะ
แล้วก็ใครที่แจ้งเบาะแสได้เนี่ยเราขึ้นช่องทางในการติดต่อให้ด้วย
ตอนนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและมีทรัพย์สินเสียหาย
รวมถึงหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่แจ้งเหตุต่อพนักงานใกล้เคียงให้ทราบนะคะ